เรื่องนี้ไม่รู้จะเคลียร์ยังไงเลยครับคุณผู้ชมครับ
นักท่องเที่ยวเขาเซ็งมากไปเที่ยวพักผ่อนกันที่นครนายก
ปรากฏว่าไปเจอกลุ่มวัยรุ่นครับมาเที่ยวเหมือนกันนะครับ
จู่ขับรถไล่ตามยี่สิบกิโลเมตรยังไม่พอ
คว่างก้อนหินมาใส่รถอีกทุบ ทำลายรถ อืม
นอกจากนี้โดนทำร้ายร่างกายอีกด้วยดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
มีคนบอกว่าให้หยุดพ่อพ่อแต่เหมือนจะยังไม่หยุดนะครับเนี่ย
มาเที่ยวกันพี่พอพอพอมีคนช่วยห้ามแล้วนะครับ
นี่เป็นคลิปที่จะได้ยินเสียงของคนสองกลุ่ม

ห้ามแล้วก็จะมีทั้งเสียงผู้ชายผู้หญิงครับทะเลาะกัน
วัยรุ่นหลายคนส่งเสียงห้ามปรามเหตุการณ์เหมือนจะจบ
แต่ไม่จบเท่านี้ครับหลังเกิดเหตุตรงนี้เสร็จปั๊บ
ไปดูภาพจากวงจรปิดหน่อยครับ รถเก๋งสองคันขับไล่ตามกันครับ
บนถนนสาธารณะแล้วคนก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้ววงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้ รถเก๋งคันสีเหลืองเนี่ยจอดขวางถนนอยู่
แล้วมีคนวิ่งลงมาจากรถเมื่อกี้นี้นะครับวิ่งวิ่งลงมาแล้ว
รถเก๋งสีขาวอีกคันขับยูเทิร์นมาแล้วมีวัยรุ่นชายและหญิงหลายคนลงมาจากรถ
นั่นแหละครับคือสิ่งที่เขาทำไปกระทืบกระโปรงหน้ารถนี่ฮะ
ทั้งทุบทั้งขว้างข้าวของปลาใส่รถเก๋งคันสีเหลืองครับ โอ้โหทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยอะ
ในคลิปที่เห็นเนี่ยไม่มีใครห้ามใครเลยครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
วงจรปิดอีกตัวใกล้กันกับที่เกิดเหตุจับภาพตอนที่มีคนวิ่งหนีจากรถ
หลบในบ้านของชาวบ้านแถวนั้นนี่ครับ มีคนวิ่งเข้ามาหลบ
มีบางคนวิ่งไล่ตามแล้วมีผู้หญิงสองคนเนี่ยวิ่งตามไป
ผู้ชายอีกคนวิ่งตามมาทำท่าเมื่อกี้นี้ถ้าดูไม่ทันให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนที่วิ่งตามมาแล้วเหมือนเอามือจะหยิบอะไรจากช่วงเอวหรือเปล่า นี่ที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้อะนะคะ
ใช่ครับเนี่ยฮะเหมือนเหน็บอยู่ที่เอวไหม
จะเป็นอาวุธหรือไม่อย่างไรคาดว่าจะเป็นปืนใช่ไหมต้องตรวจสอบครับ
กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งคราวนี้บันทึกเสียง
มีผู้ชายคนหนึ่งยืนตะโกนเรียกชื่อคนที่หลบอยู่ในบ้านให้ออกมา
โดยที่ยังมีรถเก๋งสีขาวอีกคันนะครับจอดรออยู่ริมถนน
ก็คาดว่าอาจจะเป็นรถของฝั่งคนที่ร่วมก่อเหตุ ลองดูหน่อยครับ
ท้าทายกันแบบนี้เลยครับเรียกให้ออกมามาดิออกมาออกมา
ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณจุดท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวกัน
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันลามมาถึงบนถนน
มีมีการคว่างปลาของใส่รถเก๋งสีเหลืองแล้วมีคนวิ่งหลบมาอยู่ในบ้านของประชาชนเนี่ยนะครับ
เกิดขึ้นช่วงประมาณสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้สิบมิถุนายน
บริเวณจุดกลับรถหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดนครนายก
หลังจากตำรวจรับแจ้งเหตุครับไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
ก็เจอเก๋งคันสีเหลืองครับทะเบียนกรุงเทพมหานคร
จอดอยู่ริมถนน สภาพรถเป็นแบบนี้ครับ
มีร่องรอยถูกทุบทำลายกระจกแตกข้างหน้าข้างหลังโอ้โห สภาพกระจกด้านหน้าและนี่ครับชิ้นส่วนต่างๆที่
ภายในรถ ประตูรถทั้งฝั่งคนขับและด้านข้างคนขับหักนะครับ
นี่คือสภาพล่าสุดของเก๋งคันสีเหลือง คู่กรณีเขาง้างออกมา
และอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้ในรถก็จะมีเศษก้อนหินตกอยู่ด้วย
ต่อมามีวัยรุ่นสามคนในสามคนนี้ครับ
เป็นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งแสดงตัวเป็นเจ้าของรถ
ผู้ชายทั้งสองคนเนี่ยบาดเจ็บส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั้นไม่ได้บาดเจ็บนะครับ
สอบสวนกลุ่มคนเจ็บก็คือในฝั่งของเจ้าของรถสีเหลือง
บอกว่าเดินทางมาจากกรุงเทพไปเที่ยวน้ำตกสวนลุงเล็กที่นครนายก
กำลังเล่นน้ำกันสนุกเลยกลุ่มวัยรุ่นอีกฝ่ายหนึ่ง
มีมาประมาณ ยี่สิบ กว่าคน เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันครับ
เข้ามารุมทำร้ายโดยที่ไม่รู้สาเหตุเขาอ้างแบบนี้นะ
จากนั้นก็เลยรีบกลับมาขึ้นรถ พอจะขับรถออกมา
วัยรุ่นกลุ่มนั้นเนี่ยขับรถไล่ตามมากัน สามถึงสี่ คัน
ขับไล่บี้มาเป็นระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุ
เป็นช่วงที่กำลังจะกลับรถนี่ภาพจากมือถือที่ถ่ายเอาไว้ได้ครับ
ยูเทิร์นเสร็จปั๊บ อีกฝั่งหนึ่งเขาตามมาทัน
แล้วก็วิ่งไล่ทำร้ายทุบทำลายรถตามคลิปที่เห็น
นี่นะฮะมีจังหวะการง้างประตูรถด้วยคว่างของเข้าไป
เจ้าของร้านค้าซึ่งอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุก็เล่าตรงกัน
บอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงเหมือนมีคนปลาของแข็งใส่กระจก
คงจะดังเพล้งอะค่ะพอหันไปดูเห็นคนที่นั่งอยู่ในรถคันสีเหลืองเนี่ย
เขาวิ่งหนีตายกันทุกคนคือแตกตื่นตกใจมากครับ
แล้ววิ่งเข้ามาที่ร้านหนึ่งคน จากนั้นเห็นกลุ่มวัยรุ่นฝั่งคู่กรณีเนี่ย
วิ่งตามกันมา บางคนก็ปาก้อนหินบางคนก็ทำลายรถสีเหลือง
ก่อนที่กลุ่มคนก่อเหตุจะพากันขับรถแล้วก็หลบหนีไป

ตำรวจสภ.เมืองนครนายกบอกว่าไล่เช็ควงจรปิดตามจุดต่างๆทำให้ตอนนี้รู้แล้วครับคุณผู้ชมตำรวจบอกว่ารู้แล้วรู้ทะเบียนรถกลุ่มคนที่ก่อเหตุแล้วเตรียมจะออกหมายเรียกให้เจ้าของรถมาให้